ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะมาต่อกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องราวที่หลายคนก็โอ้โหตกอกตกใจกันเลยทีเดียว
ปล่อยให้ลูกซ้อนมอเตอร์ไซค์แบบนี้ได้อย่างไรขึ้นไปยืนอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์ เด็กอนุบาลเอง
ใช่ แบบนี้ก็ได้หรือนะคะ ชาวเน็ตก็สงสัยเช่นเดียวกันค่ะ ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ทำแบบนี้ ไม่ดีเลยอะ ถ้าเกิดหล่นหล่นทับมานี่เราทับเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูดิกระจกหน้าก็ไม่มีมอไซค์ โอ้ มากเลย นี่คือ

นะคะอยู่ในชุดนักเรียนด้วยเป็นน้องอนุบาลเท่านั้นเองนะคะ
เห็นแล้วทั้งอึ้งทั้งหวาดเสียว เพราะว่าน้องคนนี้กำลังยืนอยู่บนเบาะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปด้วยความเร็ว
โดยที่คนขับแล้วก็เด็กเองเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะ
รวมไปถึงตัวรถก็ไม่มีกระจกด้านหน้าด้วย ผู้โพสต์คลิปนี้เนี่ยบันทึกได้ขับรถตามหลังคันนี้มาแหละ
แล้วก็บอกว่าอันตรายมากให้เด็กยืนบนเบาะรถ
ถ้าพลาดร่วงลงมาเด็กจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ต่อมาค่ะแฟนเพจชื่อดังหลายแห่งก็นำคลิปนี้ไปแชร์กันต่อ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยยอดชมคลิปสูงถึงสี่แสนครั้งแล้วนะคะ
หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงความประมาทของผู้ปกครอง
ถ้าเด็กเกาะไม่แน่นหรือว่ารถเบรกกระทันหันเนี่ย
อาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้ค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นจริง
เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ หก มิถุนายนตอนเย็น
บริเวณถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีค่ะ
ตอนนั้นก็ขับรถตามมาระยะหนึ่งนะคะ
แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเส้นทางเลย
ไม่เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคนขับแล้วก็น้องคนนี้
ที่อยู่บนรถจักรยานยนต์คันนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะคะ
แต่อยากจะฝากคลิปนี้ไว้เตือนใจ

เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จากความประมาทค่ะ

เข้าใจฟิลลิ่งว่าอยากจะยืนเกาะไหล่พ่อหรือแม่
ในการที่จะเหมือนเล่นได้เล่นแต่ว่าคือนี่ถนนจริง

สะดุดอะไรขึ้นมานิดนึงน้องเสียหลักล้มจริงนะ
ใช่มันไม่ใช่ถนนในตรอกซอกซอยหรืออะไรมันคือถนนใหญ่
เอาแบบนี้เนี่ยขี่จักรยานสักหน้าบ้านดีไหม

นี้แบบอันตรายจริงนะคะ